เอาหลักฐานมาร้องเรียนสื่อมวลชนขอความเป็นธรรม
คือเธอเนี่ยถูกในทุนเงินกู้นะครับ เอากุญแจบ้านเนี่ยของเธอเนี่ยตัดทิ้งซะ

ข้าวของเครื่องใช้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไปหมด
นี่กุญแจตัดที่ผมบอกและที่สำคัญเดี๋ยวอยู่ชนบุรีไม่ได้นะ
แล้วระวังนะระวังนะ ลูกที่โรงเรียนเนี่ยนี่ขู่ถึงลูกเลย โอ้เป็นผมผมก็ไม่สบายใจครับ ข่มขู่ด้วย ค่ะ
นางสาวอรวรรณชูนาคาอายุสามสิบเก้าปี เข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะครับ
หลังจากถูกในทุนเงินกู้ ไปใช้ ครีมเนี่ยตัดกุญแจลื้อเหรอ
เป็นกุญแจบ้านเห็นไหมแม่กุญแจเมื่อกี้เนี่ยนะครับขาดเลย
แล้วเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแทบไม่เหลือน่ะเนี่ยครับเนี่ยกุญแจที่ขาด
นำหลักฐานเป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ภาพแก๊งเงินกู้
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับรถกระบะขับรถกระบะเชฟโลเลสสีดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามายกเอาของในบ้านไป
และยังมีแชทไลน์ขู่ต่างนานาอีกบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามหาลูกที่โรงเรียนด้วย
จากการสอบถามนางสาวอรวรรณนะครับเปิดเผยบอกว่าได้กู้เงินตามใบปลิว
ในวงเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ตกลงผ่อนจ่ายงวดละหกร้อยนะครับ
งวดผ่อนมาแล้วสิบเก้างวดเหลืออีกสิบเก้างวดครับครึ่งครึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาป่วยอาเจียนเป็นเลือด
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล นายทุนเนี่ยก็ทักมาทวงเงิน
บอกว่าอ๋อเห็นใจหน่อยตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลขอจ่ายช้าหน่อยนะ
แต่ในทุนตอบกลับมาว่าจะเป็นจะตายยังไงต้องจ่ายวันนี้
เธอก็พยายามอธิบายอีกแต่นายทุนไม่ยอมฟังฮะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปที่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปหน้าบ้าน
เนี่ยมาให้ดูด้วยนะแล้วขู่ว่าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะไปตามหาลูกที่โรงเรียนนั่น นะครับหลังจากนั้นไม่นานครับในทุนเงินกู้ก็ตัดกุญแจหน้าบ้าน
แล้วเข้าไปยกเอาอะไรบ้างอะตู้เย็นเครื่องซักผ้าไมโครเวฟเครื่องใช้ไฟฟ้า
อื่นอีกหลายรายการ เตาแก๊สมันยังเอาไปเลยเธอบอกโอ้โหชีวิตฉันไม่ปลอดภัยแล้ว
ไปแจ้งความไว้ที่สพดอนหัวล่อครับไว้เป็นหลักฐานนะ คือตำรวจรับแจ้งแค่
แค่ขู่ไอ้ส่วนขโมยของเนี่ยไม่รับแจ้งนะครับคือเธอก็เลยบอกว่าโอ้โห
อย่างนี้กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะยังถูกขู่ด้วยว่าเดี๋ยวถ้าแจ้งความ
อยู่ชนบุรีไม่ได้นะอยู่ชนบุรีไม่ได้นะนะฮะจากการสอบถามไปที่ตำรวจนะครับ
ข่าวตรวจสอบไปที่สพดอนหัวล่อ ก็เปิดเผยบอกว่า ผู้เสียหายเนี่ย
โดนยกเขาไปจริงแต่จากการสอบสวนเพราะว่าผู้เสียหายไปกู้เงิน
ในทุนเงินกู้นอกระบบกว่าสิบรายนะฮะส่งเงินวันละกว่าสองหมื่นบาท
แล้วก็จะใช้วิธีกู้เงินเจ้านี้เอาไปใช้เจ้าโน้นนะครับ
โอ้โหยอดบานปลายสิครับนะฮะตำรวจบอก
ส่วนการยกเขาเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
มีการตกลงกันหรือไม่ถ้าไม่มีการตกลงกันนะครับ
เดี๋ยวจะสืบสวนและตามจับกลุ่มมาให้ในข้อหาบุกรุกและลักทรัพย์ต่อไปครับ